แล้วอีกหนึ่งจุดนะคะที่มีการร้องเรียนมาผ่าน มายังช่วงห้องร้องทุกข์ครับ
บอกว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนเหลือเกิน
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งของขายอยู่บนทางเท้าเลย
แถวแถวเจริญกรุงเขตบางรักนั่นเองค่ะ ถูกต้องแถวนั้นของขายเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทีมข่าวรถปลดทุกข์ก็มีการประสานไปยังสำนักงานเขต
บอกว่าช่วยลงพื้นที่หน่อย ไปตรวจสอบไปจัดระเบียบเรื่องนี้หน่อยนะคะ ครับ

ไปติดตามพร้อมๆกันกับคุณบงกฎจุ้ยนิ่มค่ะ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์พร้อมด้วยนายสมบูรณ์หอมนาน

ลงพื้นที่จัดระเบียบผู้ค้าบริเวณถนนเจริญกรุง
หลังจากมีประชาชนร้องเรียนมาว่า
พ่อค้าแม่ค้าวางขายของบนฟุตบาท
ตั้งแต่หน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันบางรัก

ทำให้ประชาชนไม่สามารถใช้ทางเท้าได้อย่างเต็มที่
จากที่ทีมข่าวไปสอบถามประชาชนที่สัญจรไปมา

พ่อค้าแม่ค้าวางขายของบริเวณฟุตบาททั้งสองข้าง
เหลือพื้นที่ตรงกลางให้เดินเท่านั้น
โดยเฉพาะช่วงเวลาเลิกงานและเลิกเรียน

ต้องใช้พื้นที่บริเวณหน้าห้างเดินแทน มันก็เกะกะทางจ
จรเวลารถติดนะคะรถติดเนี่ยก็เดินลำบากบางทีก็ต้องโยกเดินขึ้นไปบนไอ้โรบินสันบ้างบางทีก็โยกไปเดินด้านหลัง อะไรเงี้ย มันก็มันก็ทำให้ลำบากแต่ว่าบางทีบางครั้งอะ คนเคยคนชินนะนะเคยชินนะนะมันก็เออไม่เป็นไรก็ได้แต่คนที่นานๆมา
ทีอะมันก็อาจจะว่ามันมันลำบากหน่อย หรือไม่จะไปเดินออกแอบบนถนนก็ได้ช่วงเย็นๆทำให้รถติดช่วงเย็นกับเช้าๆอะ
โรงเรียนตรงนี้แม่ก็จะมีโรงเรียนที่ว่า
อัสสัมชัญหรือกรุงเทพคริสเตียนคนจะลงเยอะ
ก็อยากให้มาจัดระเบียบให้มันคือเป็นที่เป็นทางอะนะ

พบว่าพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของเพียงฝั่งเดียว
ประชาชนยังสามารถสัญจรไปมาได้

จะมีผู้ค้าบางรายนำของมาวางเตรียมที่จะ

แต่พอเห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจลงมาตรวจพื้นที่

โดยผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางรักเปิดเผยว่า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตักเตือนผู้ค้าไปแล้ว

ก็จะมีการลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ซึ่งคนที่อาศัยอยู่แถวนี้ยังบอกอีกว่า
นอกจากพ่อค้าแม่ค้าที่วางขายของเต็มทางเท้าแล้ว
ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่เขตต้องแก้ไข
เพราะบริเวณนี้ยังมีแรงงานต่างด้าว

เช่นน้ำมะพร้าวน้ำส้มและไอศครีม
แล้วนำรถเข็นมาจอดบนทางเท้า

เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็จะรีบเข็นรถหลบหนีไป
ทำให้ยากต่อการควบคุม

อาจจะเป็นแบบพม่ากัมพูชาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มาขายแบบอาจจะเป็นน้ำส้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นรถเข็นนะคะอืมแล้วก็ขายแต่เห็นตรงแถวๆใกล้ๆโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กีดขวางการจราจร กีด
ขวางไหมก็มีทางเดินนะแต่ถ้าคนแน่นก็ก็กีดขวางพอสม
ใช่ค่ะ แม้ว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายของไม่มากตามที่ชาวบ้านร้องเรียนแต่ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการ
เขตบางรักยืนยันว่า หลังจากนี้เขตจะให้เจ้าหน้าที่เทศกิจลงพื้น

ป้องกันไม่ให้พ่อค้าแม่ค้านำของมาวางขายกีดขวางทางเดินบริเวณนี้อีก บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนมานะครับจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครถ้าจะมีการจัดทางเท้าให้ผู้ค้าเนี่ยค้าขายก็จะมีการตีกรอบมีกฎหมายต่างๆรองรับไว้อยู่แล้วแต่ถ้าเกินกรอบกฎหมายต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการจัดระเบียบกันต่อไปนะครับพื้นที่บ้านคุณใกล้ๆบ้านคุณมีพื้นที่แบบไหนที่เป็นแบบนี้